หนุ่มขับรถบรรทุกฟางเตรียมไปส่งที่จังหวัดลบบุรี
พอวิ่งมาถึงจังหวัดนครนายก
ปรากฏว่าฟางที่บรรทุกอยู่ท้ายรถ
อยู่ลุกไหม้
เออ ลุกไหม้ขึ้นมาเฉยเลยวิดลามเสียหายทั้งคันนะ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาฉีดน้ำดับเพลิงแบบนี้แหละครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไหม้ฟางอัดก้อน
บนรถบรรทุกหกล้อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนน
เนื่องจากไฟกำลังลุกลามจนอาจ
จะไหม้ไปถึงตัวรถบรรทุกได้
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถแบ็คโฮลมาตักฟางอัดก้อนลงซะ
และกระจายก้อนฟางลงบนถนนยาวกว่าร้อยเมตร
เพื่ออะไรพอกระจายเสร็จจะได้ช่วยกันดับไฟได้ง่ายขึ้น
และชาวบ้านชาวช่องเขาก็มาช่วยดับไฟเหมือนกัน
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะฮะถึงจะดับไฟจากกองเพเอ่อกองฟางนี้ได้ อ่าอ่า
สอบถามนายสุธิชัยช่างประดับเจ้าของรถ
เล่าให้ฟังว่าเขาขับรถไปรับฟางมาจากอำเภอองคารักษ์
เพื่อไปเลี้ยงวัวนมที่จังหวัดลบบุรี
แต่ระหว่างทางนะฮะได้มีรถบีบแต่จากด้านหลัง

เขาบีบเพราะอะไรเขาเห็นไฟลุกไหม้กองฟางอยู่ครับ
แล้วตัวเองก็เลยรีบจอดรถดู
สุดท้ายเห็นไฟลุกไหม้ติดก้อนฟางอยู่เหมือนกัน
พยายามขึ้นไปดับไฟเองแต่ไม่เป็นผลนะครับ

ผมก็ขึ้นไปพลิกฟางที่มันติดไฟลง

ก็เลยขับมาแล้วเจอรถรถน้ำเขาก็จะฉีดให้
แต่ทีนี้สายมันหลุด
แล้วก็เนี่ยพวกเทศบาลเขาก็มาช่วยครับ
ดูสิตัวพี่เขาก็หน้าเลอะเปื้อนหน้าดำเขม่าวควันนะฮะ

ดูสิในกองฟังยังมีควันครุอยู่เลยนะฮะ
ตำรวจคาดว่าสาเหตุเกิดจากรถบรรทุกฟางมาสูงเกินไป
แล้วคุณสงสัยใช่ไหมแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องไฟมันลุกไหม้
พอสูงเกินไปแบบนั้นอาจจะไปเกี่ยวกับสายไฟฟ้า
ทำให้ไฟช็อตจนไฟไหม้ฟาง
ไฟไหม้ฟางแล้วมันก็ลามไม่หยุดนะฮะ

แต่จริงดิฉันเคยเห็นนะ รถขนฟาง สูงมากจนไม่เห็นตัวรถอะค่ะ ว่า สูงมาก

เรากลัวเขาจะโค้นลงมาทับรถของเราที่อาจจะขับข้างอยู่นะฮะ
ก็ระมัดระวังทั้งเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนแล้วก็รถของท่านเองเนี่ย